คุณผู้ชมคะปีที่แล้ว สิบแปด พฤศจิกายน มีนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขารังสิตคนหนึ่งต้องเสียชีวิต
เขาจะออกเลนขวาคือกะว่าจะแซงรถคันหน้าคือเปลี่ยนเลนมาทางขวาเพื่อจะแซงรถคันหน้า
ขณะเดียวกันรถของนักศึกษาคนนี้ก็กำลังจะออกมาเพื่อจะแซงคันหน้าเหมือนกัน
แต่เขายังออกมาไม่พ้นคันนี้เบียดเขาซะก่อนเขาก็พุ่งข้ามเลนไปชนกับรถเทรลเลอร์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ยค่ะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ยังหาตัวไม่ได้ยังจับตัวไม่ได้เรื่องนี้กลับมาเป็นเรื่องเป็นราวอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าแม่ของนักศึกษาชายที่เสียชีวิตคนนี้เนี่ยออกมาเรียกร้องบอกว่า
ใครรู้เบาะแสใครเห็นเหตุการณ์ช่วยแชร์ต่อกันหน่อยสำหรับคลิปนี้
แม่ตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาทค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าเนี่ยฟอร์จูเนอร์ที่เราวงให้เห็นเนี่ย

คือมันเป็นจังหวะที่เบียดออกมาตรงกลาง
พร้อมกันพอดีระหว่างรถสองคันที่อยู่คนละเลน

ทำให้เขาต้องหักหลบแล้วก็พุ่งไปเลนตรงข้าม
กับรถเทรลเลอร์แล้วก็กระเด้งกลับมาที่เลนเดิมของตัวเอง

ซึ่งคันสีขาวก็ยังอยู่เลนขวายังไม่ถึงก็ได้ออกไปไหน
แต่คันซ้ายเนี่ยคือเบียดมาเลยนะคะ
นักศึกษาที่เสียชีวิตก็คือนายทศวรรษบรรณาทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตนะคะ
คลิปนี้เนี่ยถูกบันทึกโดยกล้องหน้ารถของผู้ที่ขับรถตามมาด้านหลัง
บริเวณสะพานหน้าวัดพระธรรมกายในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี

ให้กับตำรวจสพคลองหลวงตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
แต่จนถึงขณะนี้คดีไม่คืบหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม
ยังหาตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำที่เบียดรถสีขาวนี้ไม่ได้สักที
คลิปนี้ก็เลยถูกเพจดังนำมาแชร์ในโลกโซเชียลอีกครั้ง
เพราะว่าแม่ของนักศึกษาชายคนนี้ออกมาร้องกับทางเพจบอกว่า
ช่วยกันแชร์หน่อยได้ไหมใครเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์
ใครมีเบาะแสอะไรเข้ามาแจ้งหน่อย
ต้องการตามหาตัวคนขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำมาดำเนินคดี

โดยคุณแม่ตั้งรางวัลนำจับเอาไว้ที่หนึ่งแสนบาทค่ะ